ขับรถกระบะป้ายแดงบรรทุกลำไยมาเต็มคันเลยนะครับ
จันทบุรีจะไปขายที่นครศรีธรรมราช
ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะนู่น ตกมาจากทางด่วน สภาพรถเป็นแบบนี้ โอ้ลำไย โอ้โห
คนในรถนะคุณผู้ชมคนในรถครับคุณพระรา

เมตรได้ นี่ฮะลำไยเกลือดเลยนะครับ
กไก่สามเก้าแปดศูนย์จันทบุรีตกมาจากทางด่วน
เมตรอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมดูครับ
ตกลงมาครับในรถมีนายสมชัยไตรพรมอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็นางสาวเรนูชุมจังหรีดอายุสี่สิบสองปี
นี่นั่งอยู่ที่โทรศัพท์ด้วยเมื่อกี้นั่งอยู่เหมือนคนเกิดอุบัติเหตุไหม
แค่เหมือนกันจะดูเหมือนกับแบบเคล็ดแค่นั้นเองนะ ไม่
รีบ เฮ้ยเ ดี๋ย วนะคะ นั่งแกะลำไยกินหรือเปล่าแต่ผม มองไม่ทัน
นายสมชัยคนขับนะครับบอกว่า
ไปรับลำไยมาจากอำเภอสอยดาวจันทบุรี

รถมาอยู่บนทางด่วนมุ่งหน้าไปพระรามสอง
ในเส้นทางมันมีอุบัติเหตุ

ช่วงทางลงมาเป็นทางโค้งรถก็หนักเอาไม่อยู่
เหตุการณ์เป็นยังไงต่อไปพี่เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
คือว่ารถก็บรรทุกหนักครับ
แล้วก็มันเป็นโค้งโค้งลาดชั้นด้วยครับ
ก็ออกมานิดเดียวนี่หัวโค้งตรงนี้
แล้วมันก็เบี่ยงไปหาไอ้กับไอ้ขอบ ทางด่วนเลยครับ

ตั้งแต่สามโมงเช้าจนถึงสี่โมงกว่าผมเลย
ตกลงมาสิบเมตรขนาดนี้พังเละขนาดนี้
แล้วเราลงมานั่งกินลำไยแบบนี้ห้อยพระอะไร
เมียหยิบหลวงปู่ทวดมาให้ผู้สื่อข่าวดู

ห้อยหลวงปู่ทวดฮะพี่ชายให้ไว้ตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่

ครั้งนี้เมียเชื่อเหลือเกินบอกว่าบารมีของท่านคุ้มครองเอาไว้นี่ฮะ
ทำไมพี่เขาพี่เขาชิวจังเลยนะคะ

แต่เสียหายตกลงมาสิบเมตรลำไยกระจัดกระจายหมดเลย